ท่านผู้ชมครับผู้ว่ากอทม ลงสมัครรับเลือกตั้งกันในปีนี้
ครั้งนี้เนี่ยปีหกห้าเนี่ยผู้ว่ามหานครเนี่ยสามสิบเอ็ดคนนะฮะ เยอะมากนะคะ
มีถูกตัดสิทธิ์อะไรนะคุณสมบัติผ่านตอนนี้เอาเป็นว่าเหลือประมาณ
เก้า สามสิบคนเกือบโอ้โห จำหมายเลขจำชื่ออะไรกันแทบไม่ได้นะฮะแต่ท่านก็ต้องจำนะฮะ
เพราะถึงเวลาเข้าคูหาไปลงคะแนนในยี่สิบสองพฤษภาคมเนี่ยจะได้กาถูกต้องกาให้ถูก
มีผู้สมัครที่เขาเป็นผู้สมัครอิสระนะวันนี้เขารวมตัวกันเก้าคน
บอกเรามาหาเสียงด้วยกันดีกว่า คือหนึ่งในเรื่องของแง่ของการใช้งบประมาณ เออ
ใช่ไหมฮะเราก็มีงบน้อยอยู่แล้วก็มาร่วมหาเสียงด้วยกัน
ลงพื้นที่ด้วยกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็แหมค่อนข้างจะตัดเพราะมาว่า
สื่อก็ไม่ค่อยให้ความสนใจหรือเปล่าผู้สมัครอาจจะชื่อไม่เด่นไม่ดัง
ผู้สมัคร เขาก็เลยมารวมตัวหาเสียงด้วยกัน ไม่เป็นที่รู้จัก
วันนี้เราก็เลยไปตามเขาหน่อย เก้าคนด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ ค่ะ
ลงพื้นที่ไปนะฮะเอาดูตรงนี้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับผู้สมัครผู้ว่ากอทม.

หมายเลขสิบสองคุณประยูนครองยศหมายเลขสิบสามคุณพิสารกิติเยาวมาน
หมายเลขสิบสี่คุณธเนศวงศาหมายเลขสิบห้าพลอากาศตรีทูตปรีชาเลิศสันทัดวาที
หมายเลขสิบแปด นางสาวสุมนาพันธ์ไพโรธ
หมายเลข๒๐นางอมรพันธ์อุ่นสุวรรณหมายเลข๒๒
นี่คุณวรรณชัยโชคชนะนี่นะฮะหมายเลขยี่สิบหก คนตำรวจโทมนทนเงินวัฒนะ
และหมายเลขยี่สิบเจ็ดคุณภูมิพัฒน์อัศวะภูพิน รวมตัวกันไปหาเสียงที่ตลาดนัดจตุจักร
วันนี้วันอาทิตย์มีคนมาเดินตลาดเยอะนะครับ
คือเขาบอกว่านโยบายของผู้สมัครทั้งเก้าคนเนี่ย
เน้นเรื่องการพัฒนาเมืองปรับผังเมืองให้สอดคล้องกับชีวิตความเป็นอยู่อยู่แล้ว
เพื่อประกาศให้ทุกคนรู้ว่าพวกเขานี่อิสระจริงนะ
ไม่ได้อยู่ในสังกัดของใครใต้บังคับบัญชาการสั่งการของใคร
นโยบายทั้งหมดทำได้จริงนะ
แล้วจะได้แก้ปัญหาเรื่องงบประมาณแต่ละคนในการหาเสียงมีน้อยก็มารวมตัวกันดีกว่า
จะได้ดูคึกคักหน่อย เผื่อสื่อมวลชนจะมาสนใจทำข่าวนี่ ค่ะ
ท่านนี้พาลูกสาวมาด้วยเมื่อสักครู่นี้นะฮะคือความจริงสื่ออย่างไทยรัฐทีวี
เพียงแต่ว่าในแต่ละช่วงเวลาของข่าวก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนกันไป

นี่ท่านนี้นะฮะหมายเลขสิบสี่นะครับ
สวมชุดซุปเปอร์ฮีโร่มาเนี่ยคุณภูมิพัฒน์นะฮะ

หมายเลขยี่สิบเจ็ดคุณภูมิพัฒน์
มากับลูกสาวเมื่อสักครู่นี้

คุณวรรณชัยโชคชนะหมายเลข๒๒
สองนะฮะเชื่อว่าทุกท่านต้องต้องจำได้
นี่นะฮะ ปีนี้หมายเลขยี่สิบสองนะครับ
ก็เป็นตาม
คุณวรรณชัยเลยนะฮะที่เป็นจุดขายของคุณวรรณชัยเลย
คือการหาเสียงแบบเรียบง่าย มีโทรโขง ค่ะ
แล้วก็จะมีป้ายลักษณะแบบนี้นะครับ
บางทีป้ายคุณราชัยเขียนเองด้วยซ้ำ อ่านี่นะฮะ

คุณวรรณชัยให้สัมภาษณ์เอาไว้ด้วยนะครับ
มีกับผู้สื่อข่าวก็ตามหกเจ็ดคนนั่นแหละครับ
คราวนี้พวกเราก็คิดว่าพวกเราจะรวมตัวกันและมากขึ้น

แล้วต่อไปก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเราหวังไปอย่างยิ่งว่าจะมีการพลิกโผขึ้นมาในพวกเรานี่แหละ
เพราะว่าเราเรามีการนัด และเราก็จะขอให้นโยบายของเราไปถึงหูถึงตาประชาชน
อ่าวันนี้เราก็เป็นสื่อกลางให้แล้วนะฮะ
คุณวรรณชัยโชคชนะแล้วก็บรรดาผู้สมัครอีกแปดคนรวมเก้าคนนะครับ
เดี๋ยวจะรวมตัวกันหาเสียงอีกหลายที่นะฮะอย่างหนึ่งพฤษภาคมวันแรงงาน
จะไปอนุสวรีชัยสมรภูมิ อ่านี่ฮะแปดพฤษภาคมไปวงเวียนโอเดียนนะครับที่เยาวราช ค่ะ
แล้วก็ก่อนถึงวันเลือกตั้งจริงจะล่องเรือเจ้าพระยาสำรวจสองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ส่วนการปลาใสใหญ่เนี่ยกลุ่มผู้สมัครอิสระกลุ่มนี้เนี่ยทั้งหมดตั้งใจว่าเดี๋ยวจัดเวทีพร้อมกันเลย
สวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟ ยี่สิบ พฤษภาคม ก่อนวันเลือกตั้ง
เป็นปลาสายใหญ่ความเคลื่อนไหวที่เราเอามาให้ติดตามกัน